ไหลลงมาทะลักตามคลองแล้วก็ล้นเข้าพื้นที่เศรษฐกิจนะคะ
ในจังหวัดชายภูมินี่น้ำแรงแบบนี้คุณผู้ชม
และนี่เป็นการเข้าท่วมระลอกที่สองแล้วนะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่โซนเศรษฐกิจ

อันนี้เป็นภาพจากเมื่อช่วงบ่ายนะคะของเมื่อวานนี้
น้ำป่าจากเทือกเขาภูแลนคาน

ล้นพนังกั้นน้ำลำห้วยประทาวผ่านลำห้วยเสวยเข้าตัวเมืองชัยภูมิอีกระรอก
ก็ส่งผลให้ชุมชนต่างๆทั้ง ยี่สิบห้า ชุมชนรวมถึงย่านศูนย์ราชการตลาดสดร้านค้า
แล้วก็ถนนแทบทุกสายถูกน้ำท่วมแบบนี้แล้วน้ำก็แรงด้วยเสียหายกันไปหมดนะคะ
บางพื้นที่น้ำเนี่ยสูงเป็นเมตรเลยนะคะแล้วก็ไปท่วมสูงต่อเนื่องอีก
ชาวบ้านเองก็เร่งขนย้ายข่าวของเป็นการด่วน
เจ้าหน้าที่แจ้งเตือนค่ะให้ประชาชนในสังเกตเลยนะคะ
สังเกตไปที่ป้ายที่มีการประกาศแจ้งห้ามผ่านในหลายๆจุด
โดยเฉพาะบนถนนสายหลักค่ะผ่านเข้าตัวเมืองค่ะ
แล้วย้ำเลยเจ้าหน้าที่ย้ำว่าถ้าเห็นป้ายเนี่ยอย่าไปฝืนนะ
อย่าไปฝืนขับรถผ่านโดยเด็ดขาดเพราะอะไร
เพราะว่าน้ำไหลเชี่ยวแรงมากแล้วก็หลากเข้าตัวเมืองอย่างต่อเนื่อง
ขับฝ่าไปอาจจะเกิดอันตรายแล้วก็อุบัติเหตุได้นะคะ
ต่อเนื่องมานานห้าวันแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วทุกหน่วยงานรวมถึง
เทศบาลเมืองชัยภูมิตอนนี้เองก็เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำให้ลดระดับ
ลงมาจนเกือบจะใกล้แห้งแล้วนะคะใกล้แห้งแล้วเกือบจะดีแล้ว
สุดท้ายเนี่ยมันมีน้ำมาท่วมอีกระรอกไง

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมติดตั้งเครื่องสูบน้ำอีกนะคะ
เร่งระบายน้ำออกจากตัวเมืองลงสู่แม่น้ำชี
ระบายออกอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ